จากไปของนายบรรหารครั้งนี้ก็ถือว่าสร้างความโศกเศร้าเสียใจให้กับทั้งครอบครัว แล้วก็ชาวจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นอย่างมากนะคะ
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็รวมถึงเหล่าคนบันเทิงเลือดสุพรรณที่ต่างก็พากันร่วมไว้อาลัยผ่านโลกออนไลน์ค่ะ
เปาปาวลีพรพิมลนักร้องลูกทุ่งสาวเจ้าของเสียงอันเป็นเอกลักษณ์ของชาวสุพรรณบุรี
โดยเนื้อหาระบุบอกว่า รักและเคารพคณะบริหารศิลป
ขออภัยค่ะพนักท่านบรรหารศิลปะอาชา
ท่านเป็นพ่อเมืองที่คนสุพรรณรักและเคารพ
มีโอกาสได้ร้องเพลงให้ท่านฟังมาตั้งแต่ม๑
ที่โรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยาสาม
ซึ่งท่านจะมามอบทุนการศึกษาและมาเยี่ยมโรงเรียนของเราทุกปี
และได้มีส่วนร่วมในงานต่างของจังหวัดสุพรรณ
ดีใจที่ได้เกิดเป็นคนสุพรรณ
และภูมิใจที่มีผู้นำสุพรรณที่เก่ง
นำสิ่งสวยงามความพัฒนามามอบให้กับเราชาวสุพรรณ
วันนี้ไม่มีท่านแล้วรู้สึกใจหายและเสียใจเป็นอย่างยิ่ง
ลูกหลานชาวสุพรรณคนนี้จะไม่ลืมพระคุณของท่าน

ร่วมแสดงความไว้อาลัยแด่การจากไปของพนักท่านบรรหารศิลปอาชา
นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเอ็ด
ส่วนอีกหนึ่งนักแสดงสาวเลือดสุพรรณมะนาวสอนศิลปมณีวัน
ก็โพสต์แสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง
และขอร่วมไว้อาลัยกับการจากไปของพนักท่านบรรหารศิลปอาชา
นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเอ็ด ของประเทศไทย
ในฐานะลูกหลานคนสุพรรณค่ะ
โดยบอกว่าท่านคือพ่อเมืองสุพรรณ
ผู้พัฒนาเมืองสุพรรณบุรีที่แท้จริง
และได้มีโอกาสได้รับใช้ท่านในการร่วมกิจกรรมต่างของจังหวัดสุพรรณบุรี
มักจะให้คำสั่งสอนคำแนะนำแง่คิดที่ดีกับหนูเสมอ
หนึ่งบทเพลงของท่านที่มาร่วมงานโรงเรียนสงวนหญิงทุกครั้งที่ต้องฟัง
ท่านชื่นชอบเพลงแม้ยามเพชรหยาดจากฟ้า
ร่วงลงมาฟ้าคงไหววัน
ดวงดาวก็พลอยเศร้าสกสรรมิอาจกลั้นน้ำตาอาลัย
เอื้อมมือขวาหยาดเพชรแก้วเผลอรักแล้วจึงฝันไฟ
หยาดเพชรละอองผ่องใสแม้อยู่ความมืดมนต์
ท่านจะอยู่ในใจชาวสุพรรณและชาวสงวนหญิงตลอดไป
ซึ่งบทเพลงที่คุณมะนาวยกขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้ก็คือ
เพลงหยาดเพชรของคุณชรินนันทนาคอนนั่นเองนะคะ
ตลกดังค่ะคุณตุ๊กกี้สุดารัฐหรือว่าตุ๊กกี้ชิงร้อย
ถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะไม่ใช่คนสุพรรณบุรี
แต่ก็โพสต์ไว้อะไรแล้วก็แสดงความเสียใจไปยังครอบครัวศิลปอาชา
ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเหมือนกันนะคะ
โดยแสดงความสำนึกพระคุณของอดีตนายกรัฐมนตรี
ที่จัดตั้งกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือว่ากยศ.
ทำให้เธอสามารถเรียนปริญญาตรีได้ค่ะ